สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอฟ ซี นะครับ
ได้เผยบทสัมภาษณ์กวินธรรมสัจจนัน

ก่อนพบกับซาวดีอาราเบียในฟุตบอลโลก

นัดที่หกในวันนี้นะครับเวลาสิบเก้านาฬิกา

รัสเซียในปี สองพันสิบแปด จะเหลือน้อยเต็มที
โดยตอนนี้รั้งอันดับสุดท้ายของกลุ่มบีนะครับ
มี หนึ่ง คะแนนจาก ห้า นัดแรก

แมตช์นี้อยากเสมอ หรือแมตช์นี้ ไม่ชนะก็ไม่เป็นไร

ซึ่งทุกๆเกมที่ลงไปเล่นนะมัน

คือเราก็ยังเล่นด้วยความหวังที่เรามีอยู่

เราจะสู้กับทุกเกมที่ยังเหลืออยู่
ซึ่ง จบในครั้งนี้ผลมันจะเป็นยังไง
คือคือครั้งหน้าเราก็ต้องทำให้ดีกว่าเดิม

มันเป็นบรรยากาศที่ที่น่าเหลือเชื่อ
ผมคิดว่า พลังตรงนี้มันเป็นพลังที่
ที่ส่งผลให้นักฟุตบอลทีมชาติไทย

แล้วก็รู้ว่ารู้ว่าทำเพื่อใคร

แทนโอซามาอัลซาวีที่ติดทดแบน

เขาและเพื่อนร่วมทีมหวังเอาชนะทีมชาติไทย
ต่อด้วยอีรักษ์ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้

ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของทีมชุดนี้
ที่ไม่มีใครเคยไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย
รวมถึงตัวเขาก็คิดว่านี่คือโอกาสสุดท้ายในชีวิตแล้ว
ที่จะได้สัมผัสเกมฟุตบอลโลก

และฮัสซันฟาราต้าสองแนวรับที่ติดโทษแบน
และล่าสุดนะครับอาจจะไม่ได้ใช้งานยาเซอร์อัลโมไซเลม
ผู้รักษาประตูกับซามานอัลฟาลาส
อีกหนึ่งมิดฟิลตัวหลักที่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บ
โดยทีมแพทย์สั่งทั้งคู่พักในการซ้อมเมื่อวานนี้ครับ